คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าผู้ขับขี่ชาวรัสเซียคนนี้เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปฟังเพลงไปเพลินหรือเปล่า
จนกระทั่งขี่ไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกข้างหน้า
นี่ฮะทั้งรถทั้งร่างเสียบคาใต้รถบรรทุกแบบนี้
เสียชีวิตคร่อมมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปพบเนี่ยนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องไปปิดไว้ก่อนนะฮะ
นี่ฮะตำรวจสพเมืองชนบุรีนะฮะ
ตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสุขุมวิทย์ช่วงสามแยกไฟแดงวิบูรณธรรมรักษ์
ขาเข้าชนบุรีหมู่หนึ่งตะบลหนองไม้แดงนะครับ
ก็พบศพของชาวรัสเซียอายุ สี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตในสภาพที่คร่อมมอเตอร์ไซค์แบบนี้
กระดูกแขนขาซี่โครงและคอหักคารถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
โดยข้างรถจักรยานยนต์อย่างที่บอกไป
ขณะนั้นยังเปิดเพลงเสียงดังอยู่เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมต้องมาปิด
โดยบอกว่าตอนมาเจอผู้เสียชีวิตครั้งแรก
สภาพศพก็อยู่แบบนี้เลยคร่อมมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลย
ลูทูธยังเปิดเพลงสากลเสียงดังอยู่เลยนะครับ
ก็เลยต้องเข้าไปปิดไว้ก่อนนะฮะ
นี่ฮะกู้ภัยบอกมาสภาพนี้เลย

ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดเพลงฟังเพลินจนเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะฮะ

บอกว่าตอนนั้นเขาจะไปตั้งเครื่องเทปูนที่ตึกใหม่โรงพยาบาลชนบุรี
จอดติดไฟแดงอยู่ปกติเลยไฟแดงตรงนี้นะครับ
จู่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตพุ่งชนท้ายเสียงดังโครม
ลงมาดูฮะพบว่าชาวต่างชาติชาวรัสเซียคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
เท่าที่ดูไม่มีร่องรอยล้อรถจักรยานยนต์เบรกเลย

เรื่องต้นตำรวจจะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเท่าที่จะพอมีนะ
ในการที่จะตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ